สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับกองหน้าดาว

กับท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์อีกคนหนึ่งในตอนนี้

ที่ทำให้พลาดโอกาสในการรับใช้ทีมชาติ

โหนี่ถือว่าเป็นการเจ็บหนักที่สุด

มีคนถามมาหลายคนนะครับว่า
ตำแหน่งไหนที่มีความกดดันมากที่สุด

สองชุดทีมชาติไทยที่ตกรอบแรก
ผมจำได้เลยว่าลงเครื่องที่สนามบินนะครับ
นักข่าวแบบเต็มเลยผมต้องแอบออกประตูอื่น
ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
สวัสดีครับนี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

ภารกิจทีมชาติของโค้ชโก้เนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับ

ให้ไปพูดคุยกับศูนย์หน้าทีมชาติไทย
ตอนนี้ก็มายืนรอเขาอยู่นะฮะที่นี่นะครับ
เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์มาก
ผมก็เลยพามาที่ร้านมอเตอร์ไซค์แห่งนี้นะครับ
เห็นได้ข่าวว่าจะเอามอเตอร์ไซค์มาอวดผมด้วยนะครับ

มาแล้ว

เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะถึงคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์ลึกเนี่ย

คือเหมือนประมาณว่าเราดูอยู่แล้ว

แต่ว่าพอเราติดทีมชาติ
เราทำยังไงให้เด็กมาสนใจฟุตบอล
ทำยังไงให้เด็กดูอุลตร้าแมนปุ๊บแล้วนึกถึงฟุตบอลอะไร

เวลาเรายิงประตูได้ทำประตูได้เราจะมีท่านี้ ใช่ นะฮะ
เด็กที่เห็นเราเป็นไอดอลดูฟุตบอลอยู่ก็จะได้มีความสนุกในการดูบอลด้วย
ร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าแต่งมอเตอร์ไซค์

คือตอนเด็กเนี่ยบ้านจะอยู่ติดถนน

แล้วจะเห็นบิ๊กไบท์ขับผ่านเสียงดัง

นักฟุตบอลกับมอไซค์มันขนานกันอยู่แล้ว
มันเหมือนกับเราใช้เท้าเตะฟุตบอล
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมามันก็อันตราย

ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งไหมเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์
ไปเยี่ยมชมนะครับให้น้ำลายหกกันเล่นครับ

จะมีนักฟุตบอลที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆผมนะครับ
วันนี้ก็เลยถือโอกาสขออนุญาตโค้ชซิโก้
ที่ร้านซูสคัสตอมแถวเส้นเกษตรนวมินทร์
แต่วันนี้นะครับมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนิดหน่อยครับ
เพราะน้องชายตัวแสบของผมเจ้าโตโน่
ดันบังเอิญนะครับ มาร้านนี้พอดีครับ
ทั้งเรื่องมอเตอร์ไซค์แล้วก็เรื่องฟุตบอลไปในตัวครับ

ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมชาติ

เส้นทางนักฟุตบอล มาคุยถึงเรื่องฟุตบอลบ้าง

ก็ตอนเป็นนักเรียน
ตอนนั้นปฐมอยู่ที่บุรีรำ

แล้วก็เขาก็เลยเหมือนประมาณว่า
เนี่ยเดี๋ยวกีฬาประจำโรงเรียนปีนี้
เดี๋ยวเราเล่นทั้งฟุตบอลทั้งตะก้อเลย

โอ้โหไปเล่นบอลแล้วได้แชมป์เลย

ใช่ตะก้อตอนนั้นเหมือนเหมือนประมาณว่ามันชนกันพอดี
แล้วพี่เขาก็ต้องเลือกอะไรอย่างนี้

เหมือนเรามีแววทางฟุตบอลดีกว่า

อาจารย์เขาแบบเฮ้ยเราน่าจะมีโอกาสนะ

ก็ตัดสินใจไปคัดไม่ได้บอกที่บ้านด้วย

ตอนนั้นจบปหกกำลังจะจบปหก

ปีแล้วคุณเดินทางจากบุรีรำไปสุพรรณเหรอ?
ใช่ครับไปกับเพื่อนสองคน
เฮ้ยกล้าหาญมากคุณไปยังไง
ก็นั่งรถจากประโคนชัยไป

บอกแม่ว่าจะไปคัดโรงเรียนกีฬาสุพรรณ

ถึงสุพรรณกี่โมง จำได้ไหมวันนั้น?

ตีสามนะฮะเด็กสิบสองขวบปหกนะฮะสองคนกับเงิน หนึ่งพัน บาท

ติดคนเดียวด้วยเพื่อนอีกคนนึงไม่ติด

ตัดสินใจว่าลองดูก็เลยไป
และหลังจากนั้นก็เดินทางไปเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬาสุพรรณ

กี่ปีครับ สี่ปีครับแล้วก็ตัดสินใจย้ายเข้ากรุงเทพดี
กว่า ก้าวแรกสู่ทัพช้างศึก คราวนี้ก็เลยถูกแมวมองเห็นแล้วเรียกติดทีมชาติชุด

นี่ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับเข้าสู่ทีมชาตินะครับ

คือความฝันเราจากกลับมาจากต่างจังหวัด

อุ่นเครื่องกับจีน
พี่โก้เพิ่งเข้ามาทำทีมชาติไทยใหม่

ยิงสองลูกครับผม โอ้โห
เวลาเป็น แฟนฟุตบอลดูจากทีวีเนี่ย
ก๊อฟมักจะได้รับโอกาสประมาณ สามสิบ นาที ยี่สิบนาทีใช่
มันพอไหมมันรู้สึกยังไงอะไรอึดอัดไหม
ความรู้สึกในการเป็นซุปเปอร์ซับ
แม่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่า
คนที่โดนเลือกให้ไปลงทำหน้าที่เพื่อเปลี่ยนเกม
ในช่วงไม่กี่นาที เขาจะรู้สึกกดดันขนาดไหน
รวมถึงช่วงหน้าโค้ชซิโก้ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยครับ
ในทุกงานมันจะมีความกดดันทำไมมันตื่นเต้นเข้าห้องน้ำบ่อย
แล้วก็ความกดดันเนี่ยถาโถมเข้ามากลัวเล่นไม่ออกแล้วเราจะทำยังไง ให้เอาชนะตรงนั้นได้ จะพิสูจน์ตัวเองได้ไหมซูซูกิครับจะได้แช